คุณผู้ชมคะจำคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีระหว่างครูปรีชาและหมวดจรูนได้ไหมคะ
โอ้โหคดีนี้นานมากนะพี่อุ๋ย
เอาก็เห็นว่าคดีหลักจบไปแล้วไม่ใช่เหรอ

ภาคสองใช่ค่ะเพราะว่าครูปรีชาโดนฟ้องกลับ

ค่ะ คือคดีนี้นะคะ คือก่อนหน้านี้ครูปรีชาใคร่ครวญเป็นโจทยื่นฟ้องหมวดจรูนใช่ไหมคะ

คดียักยอกทรัพย์คดีรับของโจรคดีอื่นเป็นสิบคดีเลยอะ
สู้กันมาในชั้นศาลห้าปีกว่า

มิถุนายนที่ผ่านมาศาลจังหวัดกาญจนบุรีอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา

พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นและสารอุทธรณ์ ยกฟ้องหมวดจรูน ครับ
ทำให้คดีอื่นที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนค้างเอาไว้ก็ยกฟ้องไป
ตอนนั้นศาลท่านบอกว่า หวยสามสิบล้านไม่ใช่ของครูปีชา
แต่ทีนี้ภาคสองมาแล้วเพราะเช้าวันนี้
ทางด้านของหมวดจรูนเป็นโจทยื่นฟ้องครูปรีชา
ฟ้องกลับนะคะฟ้องครูปรีชาไคร่ครวนและทนายวรยุทธ์
บุญวงศัยทนายความของครูปรีชาในความผิดฐาน
ร่วมกันฟ้องเท็จกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นต้องรับโทษทางอาญา
ค่ะ เกือบเกือบเก้าโมงวันนี้ค่ะหมวดจรูนภรรยาแล้วก็ลูกสาวทนายตั้ม
ทนายอาคมไปสารจังหวัดกาญจนบุรีนะคะไปด้วยสีหน้ายิ้มแย้มเลย
นายตั้มบอกว่าวันนี้ศาลนัดสืบพยานโจทย์
จรูนฟ้องครูปรีชาฟ้องทนายวรยุทธ์
ความผิดอย่างที่บอกไปร่วมกันฟ้องเท็จเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้ศาลได้ไต่สวนมูลฟ้อง
สืบพยานโจทย์ปากแรกก็คือหมวดจรูนเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ทนายตั้มบอกว่าผมขึ้นให้การเป็นพยานปากที่สอง
ปากที่สามจะเป็นพิธีกรรายการช่องดัง
ทนายตั้มบอกอีกว่าหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการสืบพยานจำเลย
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะแล้วเสร็จก่อนสิ้นปีนี้ค่ะ
ซึ่งการที่หมวดจรูนฟ้องครูปรีชาและทนายวรยุทธ์กลับเนี่ยนะคะ
ก็คือได้มีการเอาคลิปเสียงที่ครูปรีชาคุยกับภรรยา
แล้วมีใจความสำคัญว่าครูปรีชาไม่ได้ไปตลาดนัดเรสซิตี้
เพื่อซื้อลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัล สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี หกสิบ
ตามที่กล่าวอ้างเดี๋ยวฟังเสียงทนายตั้มค่ะ
ก็อ้างถึงว่าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาปีหกศูนย์เนี่ย
ทางครูปรีชาเนี่ยนะครับไม่ได้ไปที่ตลาดเลสซิตี้นะครับ
โดยอ้างอิงจากคำ เอ่อ
โดยอ้างอิงจากคลิปเสียงแล้วครับ call detail นะครับ
แล้วก็โดยมีคลิปสำคัญนะครับที่ครูปรีชาได้คุยกับตัวภรรยาของครูปรีชาเนี่ยว่า
จริงๆเรารู้อยู่แล้วแหละว่าไม่ได้ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่แต่ต้องทำให้เหมือนซื้อนะครับ
ด้านทนายวรยุทธ์นะคะทนายความของครูปรีชามาศาลคนเดียวนะคะ
หน้าเคร่งเครียดเลยถือกระเป๋าเอกสารใบใหญ่มา
แล้วก็รีบเดินขึ้นไปที่ห้องพิจารณาคดีไม่ให้สัมภาษณ์อะไรกับนักข่าว
เวลาไล่เลี่ยกันเอาครูปรีชามาอีกด้านหนึ่งของประตูศาล
มาพร้อมกับทนายความคนใหม่ค่ะ
ครูปรีชาก็น่าเครียดเหมือนกันนะคุณผู้ชมก็ไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวด้วยนะคะ
เครียดเลยเหรอ เออดูดูหน้านิ่งไม่ค่อยยิ้มแย้ม

ปกติมาสารทุกรอบหรือเจอที่ไหนครูปีชาจะยิ้ม
จะยิ้มแย้มตลอดเลยนักข่าวก็เลยถามว่า
อ้าวเลิกใช้บริการทนายวรยุทธ์แล้วเหรอ
ครูปีชาเลยบอกว่ามีทนายความหลายชุดตอบสั้นแค่นี้ค่ะ
แล้วก็เดินขึ้นห้องพิจารณาคดีไป
ช่วงสายทนายตั้มก็โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
ข้อความก็คือยุทธการไล่ล่าครูเมืองกาล
มโนหวยหายกำลังเริ่มสนุกแล้วนะครับ
ขอบอกเลยว่าวันนี้คำว่าให้อภัยไม่อยู่ในพจนานุกรม
กรรมต้องระงับด้วยการรับกรรม
ทำอะไรลงไปก็รับผลมันไปเต็มๆแล้วกันครับครู